พอไม้กั้นรถไฟกั้นอยู่รถไฟยังไม่มา
พวกมาเลยบอกมามาพวกเราข้ามทางรถไฟได้
ข้ามทางได้เลยแล้วคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ข้ามทางรถไฟ
ขณะไม้กั้นลงมาแล้วนะฮะ
เห็นแบบนี้แล้วก็มีคำถาม
มีคำถามว่าอะไรบ้างคุณผู้ชมมีคำถามในใจบ้างไหม
อยากรู้ว่าอัน นี้สรุปคือมันเป็นทางแข่งรถวิบากครับ
ต้องฝ่าด่านแต่ละด่านและนี่คือหนึ่งด่านที่จำลองไว้เหรอคะ?
หรือว่าคนเสื้อสีแดงเป็นผู้จัดการจราจร

นั่นสิฮะไอ้ไม้กั้นเสียมีคนถามเยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ
เห็นรถมันติดยาวเหมือนไม้กั้นมันลงมานานแล้ว
ดูสิคือมันไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวด้วยไง
มันกลายเป็นว่าทั้งสองฝั่งแล้วมีพี่เสื้อสีแดง
อันนี้น่าเชื่อได้ว่าไม้กั้นเสียหรือเปล่า
ก็มีคนสงสัยเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ

เส้นทางก่อนจะถึงสี่แยกกระปางติดกับค่ายเทพสตรี
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
อย่างที่เห็นในคลิปเลยคลิปมันฟ้องทั้งหมดแล้วนะครับ
ว่ามีการฝ่าไม้กั้นทางรถไฟนะฮะ

ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นใครจะรับผิดชอบนะครับ
แต่อย่างที่บอกว่ามีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นกันมากเลย

ฝั่งหนึ่งก็บอกเนี่ยไอ้พวกชอบฝ่าเครื่องกั้น
ฝากกฎหมายนะไม่เกรงกลัวอุบัติเหตุนะครับ
รอไม่ได้หรือไงนี่ฝ่ายหนึ่งนะ
ส่วนอีกฝ่ายบอกโอ้โหหรือมันเสีย

หรือมันเสียมันกั้นลงมาแบบนี้
กี่นาทีเข้าไปแล้วรถติดยาวขนาดนี้

ดังนั้นเราบอกพี่กัดไปแล้วนะฮะ
ทางตัดรถไฟเส้นทางก่อนถึงสี่แยกกระปาง
ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
เผื่อว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบให้หน่อยนะ
อันนี้เราก็วิเคราะห์กันเองไม่ถูกเหมือนกันนะ